พลอยภัทรากรนะคะ รับบทเป็นคุณแม่ของเด็กค่ะ ชื่อบัวหอมค่ะ

เดี๋ยวเราจะจับฉลากนะคะ สลับกัน

วันนี้เห็นบอกว่าหนังเขาฉายแล้วเหมือนกันดูที่ Prime Video.
อ่า บอกว่าหนังดีด้วยนะ

ผมเองนะครับผมเจมส์ธีรดลก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยกันครับ
ใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วสำหรับนักแสดงคนนี้ เฮ้ย ได้ตัวเอง พลอยภัทรากรนะคะ เป็นผู้หญิงเชียง

ก็มาเป็นนักแสดงแล้วก็ในปีที่ สิบ ของเธอเนี่ย เธอก็
Life รับบทคุณแม่ทั้งที่ก็ยังไม่ได้เป็นแม่
รับรองว่าหนังสนุกค่ะ

ซึ่งบัวหอมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวแทนของผู้ปกครองเด็ก
ด็กๆที่อยู่ภายนอกถ้ำก็จะเป็นตัวละครที่

ไม่รู้ว่าลูกจะมีของกินหรือเปล่าไม่รู้ว่าน้ำน้ำช่วยออกมาได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วเขายัง
มีความหวังว่าลูกเขาจะรอดครับผมและนี่คือบัวหอม

ฉากประทับใจ
ฉากที่พลอยประทับใจก็คือ

ฉากดำน้ำที่พาเด็กออกมา
เราจะได้เห็นภาพด้วยตาของเราชัดเจนเลยว่า
การที่พาเด็กๆออกมา step หนึ่ง
จนถึงสเต็ปสุดท้ายมันเป็นยังไง
ซึ่งเราไม่เคยได้เห็นอะ

ถ้าเกิดได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
เป็นประเทศที่เวลาเร็วกว่าไทยห้าชั่วโมงไม่ใช่

เซตทั้งหมดของเราถูกสร้างที่ออสเตร

July ใช่ ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงคือพลอยยังไม่เคยไป

ไม่ใช่แค่เราที่รู้จักทั่วโลกได้รู้จัก
ต่อไปโอ้ย โค้ชเอก

เป็นโค้ชที่ คอยดูแลเด็ก
ซึ่งโค้ชเอกนะครับผมเป็นชาวไทยใหญ่นะครับผ

พี่เวียร์เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากในไทย
แล้วก็การที่เขาไปทำงานที่นู่น
มันก็เป็นการตอกย้ำไปอีกว่า
เขามีความสามารถในการแสดงจริงๆ
รอนก็ประทับใจในตัวพี่เวียร์มาก
เป็นนักแสดงที่แบบเล่นเองทำเองแล้วก็ทำได้

เหมือนทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยนักแสดงไทยเก่งๆอะมีมีอยู่

ที่ที่ที่ที่เรารู้จักจริงๆ
ท้าทายหลายอย่างหลายสิ่งมาก
มันไม่ใช่แค่ตัวเราเองที่รับบทเป็นใครเป็นอะไร
พอในมองในภาพใหญ่อะมันเป็นการท้าทายที่

และเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก

คนที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกก็มาเล่าเรื่องแบบนี้อีก
มันท้าทายทุกส่วนว่าแบบจะทำยังไง

เล่าเรื่องให้ดีที่สุด
มันมีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ detail ที่มันจะเกิดขึ้นในหนัง
สำหรับเราผมว่าในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
เราเป็น คนที่ได้อยู่ใน part ในเนี้ย

ให้ดีที่สุด ได้ตืดๆทีมหมูป่าที่สุด
ทีมเด็กๆก็ต้องเป็นโค้ชเอกแล้วแหละดีแล้วแหละ
นี้ จริงๆมันคือเหตุการณ์ที่ไม่น่ามีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก

ต้องขอบคุณนักดำน้ำด้วย แล้วก็ทีมฮีโร่ทุกคนทุกหน่วยงานที่เข้ามาทำให้ทุกคนได้รอดออกมาแบบปลอด
ไทยนะคือเรารู้สึกว่าแบบดีใจด้วยกับเขาจริง ๆ ที่วันนั้นแบบสามารถ

ออกมาได้อย่างปลอดภัย ด้วยเนาะ Lifeปลอดภัย
ต้องขอบคุณที่เรายังได้มีชีวิตอยู่ต่อครับ
จริงๆผมว่าแบบเหตุการณ์นี้คือสำหรับน้องๆผมว่ามันอยากจะให้ appreciate การมีชีวิตอยู่ใช่
ว่าแบบมันมันมันมีสิ่งสวยงามในตาเจบีเสมอ

วีโก้ คอลิน ทอมเบทแมน พอล โจ เป็นระดับ A-lister หมด ใช่

ไม่คิดเลยว่าเขาจะใจดีกับเราได้ขนาดนี้
เขาจะมีความเป็นเพื่อนให้เราได้มากขนาด นี้ Nice.

โชคดีที่เราได้เจอเขา

แน่นอนที่วันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะ
มันเป็นคำที่รวมทุกอย่างที่เราพูดมาทั้งหมด สิบสอง คำถามอะ
มันจบที่อันนี้อันเดียวเลยนะน้อง เจมส์ Uh, Labs.
มันเป็นหนังที่ทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้มันมีความดีงามของมนุษย์อยู่
ถ้าทุกคนร่วมมือกันเราสามารถทำได้แน่นอน